อคติของคนข้ามเพศที่ถูกแสดงออกผ่านความรุนแรง
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่ทั่วโลกนะครับ
จะไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวและสังคมแล้ว
อีกความรุนแรงที่น่ากังวลก็คือถูกเลือกปฏิบัติ
ในการเข้ารับการรักษาทางการแพทย์
ซึ่งก็ย่อมส่งผลอันตรายถึงชีวิตได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือปาโรคนข้ามเพศในเมืองเปชวาของปากีสถาน
ที่กำลังตะโกนเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับอลิชา
เพื่อนคนข้ามเพศของเธอที่เพิ่งเสียชีวิต
อลิชาวัย ยี่สิบสาม ปีถูกยิงถึง ห้า นัด
โดยผู้ต้องสงสัยก่อเหตุคือแฟนนุ่ม
ปาโรบอกว่าเมื่อนำตัวอลิชาส่งโรงพยาบาล

และพยาบาลต่างพากันมุงล้อมอลิชา

ว่าเพื่อนของเธอกำลังจะตาย
ชั่วโมงผ่านไปแพทย์ถึงพาอลิชาเข้าห้องผ่าตัดรักษา
ส่วนฟาซาน่าเพื่อนคนข้ามเพศอีกคนของอลิชาบอกว่า
ตอนแรกอลิชาถูกส่งไปแผนกผู้ป่วยชาย
แต่คนไข้คนอื่นและบรรดาญาติ
บอกให้ส่งตัวอลิชาไปยังแผนกคนไข้หญิง
ซึ่งเธอก็ไม่ได้รับการยอมรับจากแผนกคนไข้หญิงเช่นกัน
มีคนที่มีทางการแผนกคน
ฮามิซาอิตฮักผู้บริหารโรงพยาบาลเผยว่า
พบตัวเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แล้ว
และยืนยันว่าพวกเขาจะต้องถูกลงโทษ

ตัดสินให้คนข้ามเพศมีสถานะเป็นเพศที่ สาม
ซึ่งต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองทางกฎหมาย
แต่ในความเป็นจริงพวกเขายังคงเผชิญกับการเลือกปฏิบัติ
และไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม
คำรานอลิฟ รองประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนปากีสถานบอกว่า
ความไม่อดทนต่อความหลากหลายทางเพศในปากีสถานกำลังเพิ่มขึ้น
โดยเขามองว่าการขยายตัวของโรงเรียนสอนศาสนาสายวะฮาบี
ซึ่งมีแนวปฏิบัติที่เข้มงวดเหมือนในซาอุดิอาระเบียกำลังเพิ่มขึ้นในปากีสถาน
ส่งผลให้มีการกล่อมเกลาคนที่เข้าไปเรียนให้มีแนวคิดสุดโต่งมากยิ่งขึ้น
เขายังบอกว่าโรงเรียนสอนศาสนาเหล่านี้ได้รับเงินสนับสนุนจากซาอุดิอาระเบียด้วย
มีรายงานว่าคนข้ามเพศจำนวนมากในปากีสถานถูกบีบบังคับให้เป็นขอทาน
จนถึงขายบริการทางเพศเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ
และยังต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดกลัวว่าจะถูกทารุณกรรมทางเพศ
และความหวาดกลัวว่าจะถูกฆาตกรรม
หลายคนรวมถึงอริชาต้องเปลี่ยนชื่อมาใช้ชื่อสมมุติแทน
ขณะที่รายงานระบุว่าในปีนี้แค่ในพื้นที่เมืองเปชวา
เกิดเหตุโจมตีคนข้ามเพศแล้วถึง ห้า ครั้ง
ขณะที่ สอง ปีที่ผ่านมามีคนข้ามเพศถึง สี่สิบห้า คนที่ถูกสังหาร
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน